พาไปเที่ยวไปนามัศกาลพระ
เพื่อที่จะรับบุญกันแต่เช้าแบบนี้นะครับ
พาไปที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ที่นั่นเขาจัดงานนักมัศกาลพระมงคลมิ่งเมือง

นี่ใหญ่ไหมล่ะน้องใบตอง
งานนี้งานช้างงานใหญ่ครับ นี่แหละครับงานนามัศกาลพระมงคลมิ่งเมือง
ที่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำนาจเจริญนะครับ
จัดขึ้นที่พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
งานนี้เขาก็เปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ

เข้ามาเที่ยวงานแล้วก็กราบไหว้นามัศกาลพระมงคลมิ่งเมืองครับ
รวมถึงร่วมชมการรำบูชาพระมงคลมิ่งเมืองนะครับ

จากสาวงามจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ชีวิตนะน้อง
ไม่ต้องเป็นไงล่ะ
นับว่าเป็นการฟ้อนรำที่มีความสวยสดงดงามและอลังการยิ่งใหญ่แบบสุดไปเลยครับ
จากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นอีกมากมายนะ
รวมถึงการแสดงมหศพของศิลปินดังในการชมครั้งนี้
ก็มีตลอดทั้งเจ็ดวันเจ็ดคืน
และในคืนวันสุดท้ายของการจัดงานนะครับ
ซึ่งตรงกับวันพระขึ้น๑๕ค่ำเดือน๓
ก็จะมีพิธีเวียนเทียนรอบองค์พระมงคลมิ่งเมืองอย่างยิ่งใหญ่อีกด้วย
ใครที่สนใจก็ไปร่วมงานไปเที่ยวกันได้นะครับ
กับความอลังการความมงคลแบบนี้
ไปกันได้ที่พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับผม